มูไนท์บุกถ้ำพญานาค
อันนี้คือโรงศพเชื่อว่าร่างของปู่อินอยู่ในนี้แหละ

ทุกวันพระจะมีปฏิหารเกิดขึ้นณถ้ำแห่งนี้
ครับทุกวันพระจะมีเสียงเสียงพระเทศครับ

มีครับเขาตอบอาจารย์ด้วยเสียงสั่นว่าไม่ไหว
เพราะว่าเดินไปตรงไหนก็กลับมาที่เดิมเดินตรงไหนก็กลับมาที่เดิม มูไนท์วันอังคาร